ผลงานของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเข้ารอบสามไม่ได้
การแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ ในรอบที่สอง
กลุ่มเอฟ ทีมหญิงเจอกับ อิตาลีนะครับ
อันดับเจ็ดของโลกที่ยังไม่แพ้ใครในรายการนี้
สาวไทยก็ต้านเกมลุกที่ดุดันแล้วก็บล็อกที่สูงใหญ่ไม่ไหวครับ
แพ้ไป สาม เซตรวดนะครับ สกอร์ ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ไม่ผ่านเข้ารอบ สาม แน่นอนแล้ว
โดยเกมนี้ครับทัศดานึกแจ้งมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาก็บอกว่าไม่หนักมาก
แต่มีอาการเคล็ดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ตอนนั้นก็ ขึ้นบล็อกขึ้นบล็อกแล้วก็เท้ามันก็ไปของหนูไปเหยียบกับพี่ปูนิดนึง
มันล้ำไปเหยียบที่ปูนิดนึงแต่ก็ดีที่มันไม่ได้แบบเจ็บเยอะมันแค่ไปเคล็ดนิดหน่อย
ก็ไม่เยอะค่ะนิดหน่อยได้พักพรุ่งนี้ได้พักก็น่าจะดีขึ้น
ก็ทำกายภาพแล้วก็ฝังเข็มก็น่าจะดีขึ้นค่ะ ขณะที่เรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็บอกว่าสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
หรือว่า เอฟ ไอ วี บี เล็งให้ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพวอเล็กบอล
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่เรานั้นจะได้ติดตามทีมระดับโลกเดินทางมา
โชว์ฝีมือกันถึงบ้านอีกแล้วครับและทั้งหมด